ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนกังวลแล้วก็ตระหนักถึงสำหรับกรณีบัตรทองนี่แหละ
เพราะว่าหลายคนนะใช้บัตรนี้อยู่
ใช้ประโยชน์ใช้สิทธิประโยชน์นี้ในการรักษาพยาบาลอยู่

ก็เลยทำให้หลายคนก็เป็นกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วต่อไปฉันจะทำอย่างไร
มันจะจริงหรือไม่จริงไปหาคำตอบกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

สมัยก่อนเนี่ยข่าวลือมันก็ไม่แพร่มากเหมือนเดี๋ยวนี้
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีมันมีไลน์มันมีโลกออนไลน์
ใครใส่อะไรเข้าไปในสังคมออนไลน์ใส่เข้าไปในไลน์
คนที่ได้รับก็ไม่ทันฟังอีลาค่าอีลมหรอกครับ
ส่งต่อมีสิบกลุ่มก็ส่งทั้งสิบกลุ่ม
คนที่อยู่ในกลุ่มนั้นพอได้ยินมาครับ
ก็อยากจะอยากจะแสดงว่าตัวเองเนี่ยรู้ก่อน
ส่งต่ออีกพลึบพลึบพลึบพลึบ
แล้วพอรู้ว่าไม่ใช่ขึ้นมา ไม่จริงขึ้นมา
คนที่รับข้อมูลข่าวสารไปแล้วก็ลือกันไปทั่ว
นี่เป็นสังคมที่เราจะต้องทำใจและยอมรับว่าหนีมันไม่พ้น
ฉะนั้นเวลาฟังข่าวอะไรเนี่ยต้องมีสติครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ข่าวลือมีเยอะ
แล้วไอ้เรื่องโครงการบัตรทองเนี่ยก็ลือกันมาเป็นระยะระยะ
จนกระทั่งระยะหลังที่รัฐบาลใช้มาตราสี่สิบ
ไปสู้กับธรรมกาย ก็มีข่าวลือออกมาบอกว่า
แทนที่จะมาสู้กับธรรมกายเนี่ยไปหรือหาเรื่องบริหารจัดการ
โครงการบัตรทองดีกว่าเพราะได้ยินว่ารัฐบาลเตรียมการ
จะล้มโครงการบัตรทอง แล้วยังบอกต่อไปว่า
จะเอาเงินไว้ไปซื้ออาวุธมั่งไปซื้อเรือดำน้ำมั่ง
สารพัดสารพันแหละครับ ฉะนั้นวันนี้
ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันหน่อย ผมก็นัดหมาย กินกาแฟกับ
ท่านรักษาการเลขาธิการสปสชสำนักงาน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือคุณหมอชูชัยสอนชำนิ
ท่านเป็นรองเลขาธิการอยู่ แล้วก็รักษาการ
ไปถามท่านตรงเลยว่าสถานะของโครงการบัตรทอง
ตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยคุณหมอที่นั่งคุยกับผมเนี่ย
ท่านก็บอกว่าได้ยินมาแล้วเหมือนกันข่าวลือ
แต่ว่ายืนยันว่าเป็นข่าวลือ เพราะไม่มีทางเลยที่รัฐบาล
จะคิดจะเลิกเรื่องนี้ มันจะเลิกได้ยังไงล่ะครับ
นายกรัฐมนตรีก็ไปพูดกับสหประชาชาติว่าเราจะดูแลเรื่องสุขภาพ
ของประชาชนคนยากคนจน ในสหประชาชาติหลายประเทศ
เขาก็ชื่นชมว่าโครงการหลักประกันสุขภาพของไทยเนี่ย
เป็นโครงการที่น่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างในหลายประเทศ
ฉะนั้นเรื่องเลิกเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แต่ว่า พื้นฐานของข่าวลือเขาไปหยิบเอาตรงที่ว่า
ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายงบประมาณที่รัฐบาลต้องใส่ลงไป
ในสปสชเพื่อไปรักษาพยาบาลโครงการ
บัตรทองหรือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกเลิกเดิมเนี่ย

เพราะคนเข้าไปใช้บริการมากขึ้น

คนบางส่วนอาจจะไม่ใช้บริการบัตรทอง

แล้วโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวนี้ก็มีมากขึ้น
แล้วบัตรทองเนี่ยเวลาต้องไปทำเคสใหญ่
ผ่าตัดโรคหัวใจผ่าโน่นผ่านี่ต้องใช้เงินมากขึ้น
คนอายุยืนมากขึ้นก็ยิ่งทำให้คนใช้บัตรทองมากขึ้น
ฉะนั้นรัฐบาลก็จะมีเงินไม่พอ ไม่พอ
แต่ว่าสุดท้ายท่านรักษาการก็ปฏิเสธกับผมว่า
นั่นเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไข
ถ้าถามว่าตอนนี้ต่อหัวต่อคนเนี่ย
รัฐบาลจัดงบประมาณให้
สปสชเท่าไหร่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท
ถ้าเรียนตามตรงก็คือว่า ฝืดฝืดหน่อย
แต่ว่าพอดำเนินการไปได้
เพราะว่าถั่วเฉลี่ยคนทั่วไปเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงสามพัน
เว้นแต่ไปเจอเคสหนักมากตรงนั้นก็จะมีปัญหา
ฉะนั้นข้อที่หนึ่ง งบประมาณไม่มีปัญหา
แต่ว่าในทางยาวเนี่ยสปสชพยายามจะขอความ ขอความ
เข้าใจจากรัฐบาลจากสภาพัฒน์จากสำนักงบอยู่
ว่าถ้าใส่เงินลงไปมากกว่านี้เนี่ย จะอำนวยความสะดวกได้มากขึ้น
ถามว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับใช้สิทธิ์บัตรทองได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ล้านคน แต่ สี่สิบแปด ล้านคนเนี่ย เขาไม่ได้ไปใช้สิทธิ์หมดหรอกครับ
บางคนที่ ที่มีฐานะหน่อย เขาก็เสียสละ
ไม่ไปใช้สิทธิ์บัตรทองเก็บเงินไว้ไปให้คนที่มีความจำเป็น
เขาก็ไปโรงพยาบาลเอกชนเขาก็ไปซื้อหลักประกันสุขภาพ
เอากับบริษัทประกันภัยทั้งหลายเขาก็ไม่ต้องไปรบกวนเงิน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อหัวต่อคนนี้
คนส่วนหนึ่ง อยู่ในประกันสังคมก็ไม่ต้องมากวนสิทธิบัตรทอง
คนส่วนหนึ่งเป็นค่าราชการก็มีกรมบัญชีกลางดูแลอยู่
ก็ไม่ต้องมารบกวนบัตรทองฉะนั้นคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง
คือประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้ทำประกันสังคม ไม่ได้ทำประกันสังคม
และไม่ใช่เป็นข้าราชการ มีอยู่ สี่สิบแปด ล้านคน แต่ก็ไปใช้ไม่หมด
ก็ไปใช้ไม่หมด ฉะนั้น ปัญหาตรงนี้ก็คือว่า ในทางยาว
งบประมาณก็ต้องใส่มามากขึ้น ผมได้ถามท่านเลขาว่า
ทุกวันนี้ คนเขาก็บอกว่า ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ย เวลาไปรักษาเคสใหญ่ๆผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ย
เขาดูแลดีมาก แล้วก็ ประหยัดเงินไปได้เยอะ
ก็เลยทำให้คนหันมาใช้บริการบัตรทองมากขึ้น

ดับกลางแต่ก่อนนี้ เขาไม่สนใจเลยครับเพราะเขาคิดว่า
ไปใช้โครงการบัตรทองเนี่ย เข้าคิวยาว แล้วก็ไม่สะดวก
ฉะนั้นเขาก็ไปโรงพยาบาลเอกชน แต่ระยะหลัง
พอธุรกิจย่ำแย่ เจอต้องผ่าตัดเคสใหญ่เป็นแสนแสน
เขาก็ลองไปใช้บัตรทองดู เออเขาก็บอกว่า ได้รับการดูแลผ่าตัดอย่างดี
โครงการบัตรทองเนี่ยผ่าหัวจงหัวใจอะไรเรียบร้อยเลย
ก็เลยมีคนมีคนสนใจที่จะมาใช้สิทธิ์
หลักประกันสุขภาพมากขึ้นอันนี้หมายถึงคนชั้นกลางนะ
ผมก็ถามท่านเลขาบอกว่าอย่างผมเนี่ย ไม่เคยใช้สิทธิ์บัตรทองเลยนะ
ถ้าผมจะขอใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ย ผมควรจะต้องทำยังไง
เอาเลขาท่านก็แนะนำ บอกเอาอย่างนี้เลย
คุณโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์ อ่าผมก็ลองโทรดูหนึ่งสามสามศูนย์ แล้วก็แจ้งชื่อ
แจ้งชื่อแจ้งนามสกุล แจ้งเลขบัตรประชาชนให้เขา
สักกระเดี๋ยวหนึ่งเขาก็จะตอบมา แล้วก็ปริ้นออกมาเลย
ว่าชื่อนายสุภาพคลี่ขจายเนี่ยเกิดวันนั้นวันนี้
มีสิทธิ์
ตรวจสอบสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์ที่จะใช้บัตรทองได้
เออเขาแล้วก็เขาบอกจังหวัดที่ลงทะเบียนรักษา
นนทบุรีสิทธิการรักษาพยาบาลสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้า
ประเภทสิทธิย่อยผู้มีอายุเกินหกสิบปี
รหัสประกันบัตรประกันสุขภาพเขาบอกมาเสร็จเลย
ททหาร เจ็ด สาม สี่ สี่ ตอนนี้ตอนนี้เริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบแปด เมษายน ห้าห้า
วันหมดสิทธิ์น้อยหน่วยบริการปฐมภูมิ
หน่วยปฐมภูมิก็คือว่าทันทีที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปตรงไหนก่อนเขาเรียกว่าหน่วยปฐมภูมิ
โรงพยาบาลสตบางตลาด
หน่วยบริการที่รับส่งต่อศูนย์การแพทย์ปัญญานันทัพ
ภิกขุชนประธาน จำนวนครั้งที่เปลี่ยนนี่
มีรายละเอียดมาหมดเลยเออ อันนี้ก็เร็วนะครับ
ฉะนั้นใครที่ไม่เคยใช้สิทธิ์บัตรทองเลย
แต่ตอนหลังสนใจจะใช้สิทธิ์บัตรทอง
เพราะเห็นว่าเขารักษาดีแล้วก็ถูกด้วย
อย่างที่ว่านะใช้บัตรทอง ก็ใช้วิธีการ
อย่างที่ผมถามว่ากับท่านรักษาการเลขาเลย

เออหนึ่งสามสามศูนย์ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่าเรามีสิทธิ์ไหม
อ้าวมีสิทธิ์ ย้ำอีกทีนึงนะ
บอกชื่อนามสกุล และเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
เขา ให้บริการได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อันนี้หมายถึงว่า ผู้ประสงค์ที่จะไปใช้สิทธิ์โครงการบัตรทอง

ก็ใช้วิธีการอย่างที่ผมว่า
ฉะนั้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า
โครงการบัตรทองหรือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเดิม
ไม่มีแนวความคิดจะล้มเลิก
ไม่มีแนวความคิดจะล้มเลิก
แต่ว่า งบประมาณที่จะใส่ลงมานั้นเนี่ย
ในทางยาวก็ต้องจัดให้เขามากขึ้น

เอ๊ะถ้ารัฐบาลจ่ายอย่างเดียวไม่ไหว

ลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่งนายจ้างจ่ายส่วนหนึ่ง
รัฐบาลจ่ายส่วนหนึ่งช่วยกันออก
แต่ของบัตรทองเนี่ยรัฐบาลออกอย่างเดียว
ไม่ไหวก็เลยมีข่าวลือออกมาว่า
อาจจะมีการจ่ายร่วม

ผู้ป่วยอาจจะต้องจ่ายส่วนหนึ่ง
สปสชจ่ายให้ส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็ถูกปฏิเสธว่าไม่จริง

เอ๊ะถ้าไปจ่ายร่วมอย่างนั้น

อาจจะขึ้นภาษีนั่นภาษีนี้

สรุปก็คือโครงการบัตรทองยังอยู่

จากประชาชนที่ไปรับบริการไม่มี

เรื่องโครงการให้คนกู้
เพื่อจะหนีจากนอกระบบ

เมื่อเช้านี่นายกไปที่เมืองทองธานี

ธนาคารออมสิน

ธนาคารอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ย

ให้กับคนที่จะหาแหล่งเงินกู้ไม่ได้
เพื่อจะไม่ต้องไปพึ่งนอกระบบ

เงินที่ใส่ลงไปเนี่ยยังไม่เพียงพอหรอก
คนจนเยอะคนอยากกู้เงินเยอะ

นายกไปเปิดโครงการนี้เอง

จะสนองตอบนโยบายของนายก
และรัฐบาลไม่ใช่เวลาพูด

ง่ายไม่มีปัญหาแต่พอเอาเข้าจริง

ไปแบงค์โน้นก็ไม่ได้ไปแบงค์นี้ก็ไม่ได้
ปัญหามันเยอะต้องแก้ตรงนี้ด้วยครับ

เพราะว่าเป็นปัญหาทั้งปากท้อง
แล้วก็สุขภาพความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของประชาชน

ขอบคุณคุณสุภาพนะคะ สุภาพนะครับ
ก็ติดตามการวิเคราะห์แบบนี้ได้ทุกวันนะครับ